เราไปที่หมู่เกาะอ่างทองครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดสุมราชธานีครับ
มีกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งเขาเข้าไปหาปลาในพื้นที่ห่วงห้าม
เป็นเขตพื้นที่ของอุทยานคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ไปห้ามแล้วเขาก็ไม่ยอมจะออกไป
ฉมวกเดินปรีเข้ามาตรงหาเจ้าหน้าที่ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องมีการป้องกันตัวมีการยิงปืนสวนไป
แล้วก็ไปถูกหนึ่งในกลุ่มของชายกลุ่มนี้
และทำให้มีผู้เสียชีวิตครับ
ลงไปในพื้นที่ของหาดอ่าวสน
หน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง
ไปพบศพของนายอภิชัยรัตนะอายุสี่สิบสามปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ชายหาดอย่างที่เห็นล่ะครับ
ลำตัวก็มีแผลมีรูกระสุนหลายรูครับ
ข้างศพก็มีมีดปลายแหลมมีแหมีฉมวก

ตัวเขาเป็นคนใช้ปืนลูกซองยิง

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกของวันพุธที่ผ่านมา
ผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มากับพวก

ไม่ยอมออกจากพื้นที่
ออกไปสองคนเหลือหนึ่งคนไม่ยอมออกไป
มีผู้ตายครับไม่ยอมไปแล้วก็มีการโต้เถียงกัน

พยายามแบบเดินปรีเข้ามาหาเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็เลยมีการใช้ปืนยิงขู่ออกไป

นัดที่สองเขาบอกว่าเขายิงลงพื้นแล้วมันเกิดลั่นอีกหนึ่ง
นัดปรากฏว่านัดที่มันลั่นเนี่ยมันไปถูกลำตัวของนายอภิชัย
จนเสียชีวิตคาชายหาดเลยนะฮะตำรวจก็นำเจ้าหน้าที่ไปสอบสวน
แล้วก็มีการสอบสวนกลุ่มผู้ตายด้วยเพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ